คุณผู้ชมคะการปรับโครงสร้างการผลิตการลดต้นทุนการผลิตถือเป็นปัจจัยสำคัญนะคะ
ที่จะทำให้เกษตรกรผู้เลี้ยงโคนมสามารถดำเนินธุรกิจ
เรื่องของการเลี้ยงโคนมได้ให้พัฒนาไปได้อย่างยั่งยืน
กระทรวงเกษตรและสหกรจึงได้มีการจัดทำเป็นศูนย์สาธิต
เพื่อให้ความรู้ติดตามเรื่องนี้จากรายงานค่ะ
แปลงย่าเนเปียขนาด หนึ่งพันสองร้อย ไร่นี้
คือศูนย์สาธิตแปลงปลูกพืชอาหารสัตว์
ของเกษตรกรผู้เลี้ยงโคนมอำเภอมวกเหล็กจังหวัดสระบุรี
ในโครงการเพิ่มประสิทธิภาพและผลผลิตน้ำนมโคครบวงจรระยะที่หนึ่ง
กับสหกรณ์โคนมไทยมิ้วปลูกร่วมกัน
เพื่อนำผลผลิตที่ได้ไปทำเป็นอาหารเลี้ยงโคนม
โดยสหกรณ์จะเป็นผู้จัดส่งอาหารให้ถึงฟาร์มของเกษตรกรโดยตรง
ซึ่งราคาค่อนข้างสูงเกษตรกรผู้เลี้ยงโคนม
จึงต้องหากู้เงินไปซื้อมา แต่ผู้เลี้ยงโคนมในพื้นที่นี้
ใช้เครื่องผสมอาหารที่สหกรณ์จัดหามาให้ใช้ร่วมกัน
จึงช่วยลดต้นทุนการผลิตและแก้ไขปัญหาการขาดแคลน
แรงงานภาคเกษตรอีกด้วย
มีนโยบายเรื่องของแปลงใหญ่นะครับแล้วก็เรื่องของการลดต้นทุนเพิ่มโอกาสในการแข่งขันนะครับสหกรณ์นี้ได้เอาน
ใช้นะครับแล้วก็เขาเริ่มต้นด้วยกัน เขารวมกันทำนะครับหลักการของแปลงใหญ่คือเราต้องการที่จะให้เขารวมกันทำนะครับ
แล้วก็ใช้เทคโนโลยีเข้ามาเสริมเพื่อเพิ่มผลผลิต

กระทรวงเกษตรและสหกรยังส่งเสริมให้เกษตรกร
เปลี่ยนมารีดนมแบบท่ออัตโนมัติ
เพื่อลดแรงงานคนและลดเวลา
อย่างฟาร์มทองภูลเชื้อสูงเนินอำเภอมวกเหล็กจังหวัดสระบุรี
ในห้าสิบฟาร์มที่มีแม่โคกว่าหนึ่งร้อยตัว
และไม่ใช้วิธีรีดนมแบบเดิม
ทำให้รีดนมได้เพิ่มขึ้นเป็น สิบห้า กิโลกรัมต่อตัวต่อวัน
จากเดิมทำได้เพียง สิบสอง กิโลกรัมต่อตัวต่อวัน
ซึ่งเก็บด้วยความเย็น สามถึงสี่ องศาเซลเซียส
จากนั้นก็จะมีรถขนส่งนมจากสหกร
มารับน้ำนมดิบถึงหน้าฟาร์ม
จากเดิมที่เกษตรกรจะต้องไปส่งนมที่สหกรณ์เองทุกวัน
ซึ่งถือเป็นการลดต้นทุนโลจิสติกอีกทาง

คือการจัดฟาร์มโคสาวทดแทนรวมของสหกรณ์
โดยเกษตรกรนะคะจะส่งโคนมที่หย่านมแล้วค่ะ
มาเลี้ยงรวมกันที่ฟาร์มของสหกรณ์
เพื่อเป็นการลดต้นทุนการเลี้ยงลูกโคนั่นเองค่ะ
เกษตรกรสามารถซื้อโคสาวคุณภาพดี

กลับไปเลี้ยงที่ฟาร์มของตัวเองได้เลย
โดยไม่ต้องแบกภาระการเลี้ยงลูกโคและโคสาวกว่า สอง ปี
หลังจากนี้กระทรวงเกษตรและสหกร
จะดำเนินการโครงการเพิ่มประสิทธิภาพ
และผลผลิตน้ำนมโคครบวงจรระยะที่สองแล้ว
โดยสหกรณ์โคนมกว่า ยี่สิบ แห่ง

เพื่อช่วยกันสารต่ออาชีพพระราชทานให้ยั่งยืน
กมลวันการีพัฒน์ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน